คุณผู้ชมคะที่อยุธยาเนี่ยเสาไฟริมทาง
มันเป็นอะไรนะเวลาซ่อมแล้วมันก็ติดติดดับดับติดติดดับดับ
แล้วไปเจอผู้ชายคนนึงลับล่ออยู่ตรงโคนเสาไฟ
เขากำลังขุดดินอยู่ทีนี้พอไปเจอเนี่ยไปตรวจดูเจออุปกรณ์อะไรบ้างอะ
ครีมตัดสายไฟเจอแหเจอมีดดาบเจออะไรพวกนี้
แล้วพอชาวบ้านจับตัวมาตำรวจไปสอบถามเขาบอกเปล่า
ไม่ได้มาตัดสายไฟ มาหาปลา ยังยืนยันแบบนี้ว่ามาหาปลา ทำอะไร ใช่เหรอ
ก็นี่เขาบอกเอาไว้ตัดอะไรใต้น้ำเกิดสมมุติแบบมันมีไม้มันมีอะไรเนี่ย
เขาว่าแบบนี้ ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะทางด้านผู้ใหญ่บ้านที่หมู่สิบสอง
ผู้ใหญ่สมชายไกรทัศน์เนี่ยผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ
ก็เอาชาวบ้านไปล้อมจับตัวผู้ชายคนนี้
คิดว่านะเขาน่าจะไปแอบตัดสายไฟทำให้ไฟส่องสว่างริมทางมันไม่ติดหรือเปล่า
คือชาวบ้านเขาไปเจอผู้ชายคนนี้ค่ะกำลังขุดดินอยู่ตรงโคนเสาไฟ
ทีนี้เขาท่าทางแบบลับล่อมากพอชาวบ้านไปเจอปุ๊บเขาวิ่งหนีค่ะ
วิ่งหนีไปลงบ่อน้ำกลางทุ่งนาชาวบ้านตามจับตัวไว้ได้
ผู้ชายคนที่ว่าเนี่ยคือนายอนุวัฒน์เขียวเพชรอายุสามสิบแปดปี
แล้วเมื่อกี้ก็คือรถซาเล้งของเขานี่ไปแจ้งตำรวจนะ
แล้วตำรวจไปค้นหาดูซิว่าไอ้ตรงนั้นมันมีอะไรบ้าง
ก็ไปเจอครีมตัดสายไฟเจอพลั่วเจอมีดดาบเจอตะข่ายดักปลา

ตำรวจเนี่ยนะเอาทั้งหมดค่ะไปที่โรงพัก
แล้วก็นำตัวผู้ชายคนนี้คือนายอนุวัฒน์ไปสอบสวนด้วย
คุณตำรวจ เปล่าผมไม่ได้ไปลักลอบตัดสายไฟ
เข้าไปเนี่ยผมแค่ไปลงตะข่ายดักปลาที่บ่อน้ำเฉย
ตำรวจก็บอกอ้าวลงตะข่ายเฉยแล้วพลั่วนี้เอาไว้ทำอะไร
ผมไปขุดหาไส้เดือนเอามาเป็นเหยื่อล่อปลา
แล้วครีมตัดสายไฟอะอ๋อครีมดาบอะไรพวกนี้
ผมก็เอาไว้ตัดกิ่งไม้ใต้น้ำอะคือมัน
กิ่งไม้ใต้น้ำมันเยอะผมก็ต้องใช้พวกครีมพวกนี้ตัด
แล้ววิ่งหนีทำไมอ๋อชาวบ้านเขามากันเยอะผมกลัว
ทีนี้ตำรวจตรวจหาสารเสพติดในร่างกายไว้ด้วยค่ะ
ปรากฏว่าก็เจอแหละเสพยาบ้ามา
กลายเป็นว่าต้องดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติดก่อนละ
ส่วนเรื่องของการลักลอบตัดสายไฟเอาจริงคุณผู้ชม
ยังไม่มีหลักฐานแบบคาหนังคาเขา
คือยังไม่ได้เห็นสายไฟที่โดนตัดมาไง
หรืออาจจะกำลังเตรียมการอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
ดังนั้นตำรวจเลยบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการเค้นสอบเพิ่มเติมนะคะ
เรามาทำอะไรครับ อ๋อมาหาปลาเนี่ยเนี่ยอ๋อ แต่แต่ไอ้ที่ว่าชาวบ้านเขาเขาเห็นน้องทำทำเนี่ยจริงไหม ผมมาหาปลาพี่ ไม่ไม่ไม่
พี่ผมผมมองตรงครับผมเพิ่งกลับมาจากนครปฐมเมื่อวานเลยพี่ ครับผมมีพยานครับ เหรอครับ แสบตาใช่ไหมไฟของแบบสื่อแสบตาใช่ไหมต้องแบบเอออาจจะแบบ
ตามองสู้แสงไม่ได้ต้องเอามาบังหน้าแล้วก็ตอบคำถามแบบนี้

ว่าไฟส่องสว่างตรงเสาไฟริมถนนตรงนี้
มันติดติดดับบ่อยนี่ขนาดทางอบจเขามาเร่งแก้ไขปัญหาแล้วนะ
ซ่อมเสร็จแล้วอีกไม่นานเป็นแบบนี้อีกแล้ว
ก็เลยคิดว่าต้องมีใครขโมยต้องมีใครตัดสายไฟแน่เลย
สงสัยกันไงแล้วยิ่งมาเจอผู้ชายคนนี้
คือพฤติกรรมแปลกเขาก็เลยคิดเชื่อมโยงเอาว่า
น่าจะตัดสายไฟหรือเปล่าเลยทำให้ไฟที่เสามันดับ

ถ้าเกิดว่าพบว่ามีความเกี่ยวข้องก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตัดสายไฟยังไม่แน่แต่ว่าเสพยาเนี่ยเสพแล้ว